คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับ
กรณีของนักท่องเที่ยวสาวชาวลิทูเนีย
เธอก็เดินทางมาท่องเที่ยวบ้านเราที่กาญจนบุรี
จะตามหาน้ำตกเอราวันปรากฏว่า
มาเจอลูกจ้างของอุทยานแห่งชาติเอราวัน

มีคลิปเด็ดที่แหม่มสาวลิทูเนีย
สามารถถ่ายเอาไว้ได้เดี๋ยวค่อยดูนะครับ

ไปแจ้งความแล้วก็ไปตรวจร่างกายกับโรงพยาบาล
ก่อนนำผลตรวจไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ทีนี้เธอบอกเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังว่าไงรู้ไหมฮะ

เธอเนี่ยมาเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับ
แล้วก็เช่ารถจักรยานยนต์จากร้านในตัวเมือง
เพื่อจะขี่ขึ้นไปเที่ยวในพื้นที่อำเภอศรีสวรรค์
เพราะเธอรู้ว่ามันมีน้ำตกเอราวันสวยมาก

เธอไปคนเดียวนะขี่มาตามลำพังช่วงเย็น
ของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะที่เธอขี่รถจักรยานยนต์
มาถึงใกล้พื้นที่ของน้ำตกเอราวันแล้ว
ปรากฏว่ามาเจอกับคนก่อเหตุครับ
เธอก็คิดว่าอ๋อเป็นเจ้าหน้าที่
พอเป็นเจ้าหน้าที่เธอก็บอกว่า

อยากให้เจ้าหน้าที่นำทางเธอไปนะครับ

เข้ามาพูดคุยตีสนิทด้วย

เป็นอุปกรณ์ในการแปลภาษา

ผู้ก่อเหตุให้เธอจอดรถริมบ่อขยะ
แล้วก็เดินเท้าเข้าไปในป่าละเมาะ

นั่นแหละครับจุดเกิดเหตุตรงนี้ที่เธอ
ตำรวจเข้ามาดูนะฮะ อยู่ๆผู้ก่อเหตุ he hate I follow นี่เธอบอกแบบนี้ เอาภาษาอังกฤษง่ายๆนะ he hate ก็คือ he นำไป นะแต่ I follow เขาอยู่นะ I follow ผู้ชายคนนี้อยู่ ค่ะ อ๋อ ค่ะ อา อืม
ปรากฏผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
หันมาฮะแล้วก็ผลักเธอล้มฮะ

เธอดิ้นสุดแรงจนเขาปล่อย
แล้วพอเขาปล่อยปุ๊บเธอหยิบมือถือเธอ

เห็นหลังไวของเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนนี้
คุณผู้ชมดูคลิปนี้นะครับ ค่ะ
นี่แหละครับขอดูคลิปไปเรื่อยอีกทีนี่
คุณผู้หญิงรอดเงื้อมมือการถูกข่มขืน
จากผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นลูกจ้างของเจ้าหน้าที่อุทยานนะคุณนะ
ปรากฏว่าเธอรีบหยิบโทรศัพท์มือถือ

เพราะยังไงยังไงก็ต้องเดินตามผู้ชายคนนี้

แล้วก็ขี่กลับไปไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นี่เห็นแค่นี้ใช่ไหมครับแต่ถามว่าตำรวจทำงานเร็วไหม
ทำงานเร็วตำรวจเนี่ยต้องนำตัวของผู้ก่อเหตุ
ก็คือนายปราโมทคงขำอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นลูกจ้างของอุทยานแห่งชาติเอราวัณนะ
จริงเขาติดต่อกับพนักงานสอบสวนเพื่อเข้ามามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหา
แล้วก็ยอมรับสารภาพนายปราโมทเล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
บอกว่าผมมาเจอกับแหม่มสาวลิทูเนียตรงหน้าป้ายหน่วย
ระหว่างทางที่ผมไปซื้อเทียนไขที่ร้านค้าและเทียนไขมันหมด
ผมซื้อเทียนขายไม่ได้ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กะจะกลับที่พักของผม
ปรากฏว่าเอ้ามาเจอแหม่มสาวลิทูเนียขี่สวนทางกัน
ผมก็แค่บีบแต่ปิ้นทักทายเหมือนทักทายนักท่องเที่ยว
ปรากฏว่าอยู่แหม่มสาวลิทูเนียขี่ตามผมมา
ผมก็บอกว่าตรงนี้เข้าไม่ได้มันเป็นป่านะฮะ
คุณไอ้ท่าแบบนี้มันทำให้คนเข้าใจผิดได้ว่า
คุณกวักให้ไปหรือคุณกวักให้มายังไง
แม่มสาวลิทูเนียอาจจะเข้าใจผิดนึกว่ามาอันนี้ตามคำกล่าวอ้างของเขานะ
แต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าไปไปอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้แหม่มสาวเลี้ยวตามมา
เขาก็เลยบอกเลี้ยวทางนู้นเลี้ยวทางนู้นปรากฏแหม่มสาวตามมา
ก็เลยนึกว่าผู้หญิงมีใจก็เลยพาจะเข้าป่า
แต่ทั้งรู้ว่าน้ำตกเอราวันช่วงนี้ปิด
แต่ตัวเองพาแหม่มสาวเข้าป่าที่เข้าป่าเพราะหวั่นไหว
แล้วก็เดินนำเขาคิดว่าผู้หญิงเดินตามมามีใจให้
เขาก็เลยอารมณ์ชั่ววูบหันไปอีกทีไปคว้ามือผู้หญิง
แต่ผู้หญิงล้มเองมันเลยเป็นลักษณะการขึ้นคร่อม
พอผู้หญิงดิ้นเขาเลยบอกช่วงนั้นแหละครับ
อารมณ์ผมกลับมาก็คือคิดได้ว่าไม่ควรทำ

แบบเหมือนเขาขับรถตามตามผมเข้าไปแล้วเขาเดินตามผมเข้าไปประมาณนี้ ใช่ครับผมก็คิดคิดแบบผมก็เลยลองขอ คิดว่าเขามีใจกับเรา

ก็ดึงแบบ ดึงแบบ

ครับผมกระตุกปุ๊บแล้วช่วงขาล่างมันจะมีเนี่ยกองไม้อยู่
ล้มไปเลยพอเขาล้มปุ๊บผมก็จับแขนเขาข้างหนึ่งปุ๊บ
ล้มไปแล้วนะจับแขนเขาปุ๊บแล้วอีกพักผมยึกยัก
ยึกยักเขาก็ดิ้นเพราะว่าแบบผมก็ยึกยักเราก็หยุดเลยเราก็ออกจากป่าเลย
ผมขอโทษด้วยนะครับอันนี้ที่ผมทำไปมันคือแค่เป็นอารมณ์ชั่ววูบส่วนตัวของผมฮะ
แต่คนไทยคนไทยคนไทยคนไทยก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้กันทุกคนครับเป็นแค่ผมคนนี้คนเดียว
อ่าก็ประเด็นแรกก็คือการสื่อสารด้วยมือไม้เนี่ยมันก็ดัน
ทำให้แหม่มสาวตามมาก็คิดว่ามีใจนี่ประเด็นที่สองนะคิดว่าผู้หญิงมีใจ
ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบประเด็นที่สามเขาทำไปแล้วเขาก็หยุดชะงักซะก่อน
คิดได้อีกทีประเด็นที่สี่ที่เขายกมือขอโทษเขาบอกว่าอยากจะขอโทษแหม่มสาวคนนี้
อย่าเหมาว่าคนไทยเป็นแบบผม บอกแบบนี้เพราะมันเสียชื่อเสียเสียงหมดนะฮะ
แต่คุณผู้ชมฮะเราตรวจสอบล่าสุดนะครับหลังเกิดเหตุเนี่ย
ยานแห่งชาติเอราวันมีคำสั่งไล่ออกแล้วก็เลิกจ้างนายประโมททันทีนะ
ซึ่งทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเอราวันเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐของเราบอกว่า
จากนี้จะมีการทบทวนอบรมระเบียบวินัยของเจ้าหน้าที่ให้เคร่งครัดขึ้นนะครับ
เรื่องนี้หลายคนบอกว่าหนุ่มเจ้าหน้าที่อุทยานเขาอยู่ในป่าเปลี่ยวไงคุณ
อารมณ์มันก็เลยเปรียวด้วยนะฮะแต่ว่าอันนี้ถือว่าเป็น
การกระทำของเฉพาะบุคคลนะนะ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ครับผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามทางตำรวจท่องเที่ยว
ในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยวในจุดนี้
ไปลำพังได้ไหมมันจะอันตรายไหม
เข้าป่าไปจะไปโผล่น้ำตกเอราวัน
ฟังเสียงของทางด้านตำรวจท่องเที่ยวหน่อยนะครับ
พอเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือการที่นักท่องเที่ยวออกนอกเส้นทางที่อุทยานกำหนดถูกไหมฮะ
ซึ่งจริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยจะไปโทษทางอุทยานฝ่ายเดียว
มันก็คงไม่ถูกถูกไหมเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันเหมือนกับว่ากลายเป็นเส้นทางนอกอุทยาน
มันไม่ใช่เส้นทางหลักที่นักท่องเที่ยวเขาเที่ยวกันอย่างนี้ครับ
อาจจะเอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมแล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์ในเรื่อง ลักษณะนี้

ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
แล้วก็ทางตำรวจท่องเที่ยวของเราก็ได้อำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวทุกอย่าง
ตั้งแต่เรารับเรื่องมาวันที่
หนึ่งเมื่อวานวันที่หนึ่งใช่ไหมวันที่สามเอ็ด
ก็คือตำรวจท่องเที่ยวเขาบอกแบบนี้บอกว่าก็แนะนำนักท่องเที่ยวนะ
เวลาไปเที่ยวไหนขอให้ไปตามเส้นทางที่หน่วยงานเขาแนะนำไว้
แต่ทีนี้ก็มีคนเข้าไปบอกเอาแล้วนักท่องเที่ยวเขาจะไปรู้ได้ไง
บางทีเจอคนไทยนึกว่าคนไทยใจดี
จะพาเขาเข้าไปก็ด้านไปเจอลักษณะแบบที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ต้องพยายามแก้ไขเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดด้วยนะ

ตอนนี้ตำรวจท่องเที่ยวช่วยประสานหน่วยงานยุติธรรมจังหวัดกาญจนบุรี
เกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยาข้อกฎหมายและอำนวยความสะดวก
ในการส่งนักท่องเที่ยวกลับกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ต้องมีคนปลอบใจนะอย่าเหมารวมว่าคนไทยเป็นแบบนั้นนะครับ
ใช่ก็ต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้ดี
เพราะว่าโอ้โหบ้านเมืองเราเปิดมาเป็นปีแล้วนักท่องเที่ยวมาเพียบเลยนะคะ

และยังดีที่ไม่เกิดอะไรมากไปกว่านั้น ใช่
ถ้าเกิดลูกจ้างเจ้าหน้าที่เขาแบบลูกจ้างอุทยานเขาแบบ
ทนไม่ไหวไปข่มขืนเขานี่เป็นเรื่องใหญ่นะฮะ